คุณผู้ชมนะคะช่วงนี้โอ้โหเขาจัดเต็มกันมากนะคะ

โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะเขาก็แบบว่าใส่เต็มเรื่องความหวาน
ใช่ความหวานลงในโซเชียลลงในติ๊กต๊อกส่วนตัวนะ
คุณผู้ชมจะมีคู่รักคู่ไหนหวานกันบ้างช่วงนี้

คู่นี้มาเลยนะคะเคนภูมิกับน้องเอสเตอร์
หวานมากจริงนะคะเพราะว่าคู่นี้เขาเติมเต็มความรักนะคะ
โอ้โหดูสิคะเชอรี่โอ้โหคิดว่าซุ่มถ่ายละครกันอยู่ทั้งคู่นะ
คู่นี้นะเอาจริงแต่ว่าพอมีเวลามาเจอกันคู่นี้เขาก็หากิจกรรมน่ารักทำร่วมกัน

ด้วยความที่หนุ่มเคนเนี่ยเขาเป็นสายดีเจเอ็มซีโอ้ไม่น่าเชื่อนะ

แล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้นะจ๊ะคู่นี้

คือหน้าจอเนี่ยเขาจะสวยจะหล่อกันยังไง
แต่ว่าพอเป็นตัวเองเนี่ยก็คือน่ารักสดใสกันแบบนี้เลยนะ
ส่วนอีกคู่ที่ฉันยกให้เลยจริงนะคะ
คู่นี้โหเป็นคู่สายฮานะคะ
เขาบอกว่าแบบสไตล์แบบว่าจามนิดเดียวก็ได้แต่งงานกันเลยนะ
มีคู่ตัวอย่างเขาจามแล้วแบบได้เข้าพิธีวิวา
จามสักหน่อยจะกลายเป็นยังไงไปดูค่ะ
ไทม์ไทยคงบอกว่าไม่ได้กินกูหรอก
ไม่ได้ให้จามค่ะอุดจมูกเอาไว้เลยนะคุณผู้ชมนะ
ปิดท้ายกันคู่นี้ค่ะเรียกได้ว่าเป็นคู่ของคนคลั่งรักแบบสุดๆยกให้จริงน้อง
ตรงกับน้องเบสนะคะพักนี้อวดรูปหวาน
คลิปน่ารักแฟนอิจฉาตาร้อนกันเพียบ
อย่าแซวผมหน้าม้าหนูเห็นแล้วจะน่ารักขนาดไหนไปดูค่ะ

หลายคนบอกว่าเห็นหน้าตรงนะอยากจะพูดว่าอะไรรู้ไหม

ตายแล้วเออนะคะ